คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
แน่นอนนะคะเราได้เห็นเศรษฐีใหม่หลายคนค่ะ
อย่าเรียกว่าเป็นเศรษฐีเลยถูกสองตัว
สามหกเองซื้อเลขอายุตัวเอง

ใช่นะคะขาประจำก็คือรายนี้เลยค่ะ
ดาราสาวแสนสวยพี่อ๋อมสกาวใจค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมเรียกว่าดวงปังทั้งปีนะคะ
งวดนี้ลูกชายพาเฮงเหมือนเดิม
ฟาดทั้งรางวัลเลขหน้านะคะหนึ่งใบค่ะ

ใบได้ค่าขนมเป็นกรุบเท่าไหร่รู้ไหมคะ
อะไรคะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี่ เรียกว่าปังไม่ไหว
และอีกหนึ่งปังค่ะขาประจำของเราก็คือพี่มัมลาคนอีกค่ะ
ถูกติดกันไม่รู้กี่งวดแล้วคุณผู้ชม
สิ้นปีพี่มัมนะคะก็เรียกว่า top rank top chart นะคะ
หน้าบานอีกรอบค่ะเพราะเลขท้ายสองตัวเข้าเป้าโพสต์บอกค่ะ
ติดปลายนวมนิดหน่อยเองนะนี่นับไปนับมานิดหน่อยของพี่มัมเท่าไหร่รู้ไหมคะคุณผู้ชม
ใบอะค่ะ แถมมีรางวัลเลขหน้าสามตัวมาอีกสองใบเบ็ดเสร็จรับค่าขนมไปนะคะแม่มัม เยอะนะ
แม่ก็ได้ไปประมาณ สองหมื่น บาท โอ้โห ส่วนคนนี้จะปังหรือจะพังมาดูกันคุณผู้ชม
แม่ฮายอภพรของเราเมื่อวานนี้นะคะแม่อยู่นครพนม
แม่ว่าถูกนะสักสิบใบอันนี้ยังไม่ได้นับนะคุณผู้ชม ปรากฏว่านักสู้ผู้พิชิตนับแล้วค่ะ
แต่ว่างวดนี้ค่ะโอ้โหได้กรุบกริบค่ะ

เพราะที่ถูกจริงกับถูกกินมันเป็นแบบไหน

แต่
อะไรอะอะไรอะอะไรอะอะไรอะ

สรุปนะคะก็ถูกเลขท้ายสองตัวไปสิบหกใบ

เรียกว่าเป็นภูเขาลอตเตอรี่แล้วกันนะคะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียขาดทุนนะแม่นะ
นี่แม่ถ้าหนูทำข่าวตลอดทั้งปีนะแม่
ที่แม่ทัพเนี่ยค่ะงวดนี้ต่องวดหน้างวดนู้นงวด

อุทาหรณ์นะคนซื้อเลขนะเออนะคะดูสัดส่วนแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ไม่ใช่อะไรนะคะไอ้สัดส่วนถูกเนี่ยมันน้อย
แต่ว่าก็เป็นความหวังเอาเป็นว่าปีหน้าฟ้าใหม่
เจอกันกับบันเทิงไทยรัฐและไทยรัฐทีวี
รับรองว่าทุกคนจะรวย
ไปพร้อมกันใช่ไหมเราจะจับมือกันรวยไปพร้อมกันนะ